คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีการประชุมสภาค่ะ
แล้วก็ทางคุณรังสิมันโรมตั้งกระทู้ถามสด
นายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งผบตรคนใหม่
แล้วมันก็มีการโต้กลับนะทำทำไมอะ
ทำทำไมก็รู้ทั้งรู้ว่านายกไม่อยู่
นายกไปกัมพูชาไงไปเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ไง
ทำแบบนี้แล้วโอ๊ยประเทศชาติประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร
เมื่อวานนี้ค่ะมีการประชุมสภา
โดยคุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลเนี่ยนะคะตั้งกระทู้ถามสด
นายกรัฐมนตรีถึงการแต่งตั้งผบตรคนใหม่
แต่นายกรัฐมนตรีได้ส่งหนังสือแจ้งมา
บอกว่าติดภารกิจเดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการ
ก็เลยไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้
และก็ไม่ได้กำหนดวันที่จะมาตอบด้วย
ทำให้ทางนายรังสิมันโรมบอกว่าอันนี้ผิดนะเนี่ย
ผิดข้อบังคับ หนึ่งห้าหนึ่ง อย่างชัดเจนเลย

แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะมาตอบเรื่องนี้เมื่อไหร่
ทั้งที่เป็นเรื่องสำคัญ
ทีนี้ ประธานวันนอร์ค่ะ
ก็เลยบอกว่าให้คุณรังสิมันโรมเนี่ยเอาไว้ถามคราวหน้า
เพื่อให้ถามแบบที่ผู้ตอบอยู่ด้วย
จะอนุญาตให้ถามเป็นกระทู้สดได้

รู้ทั้งรู้ว่านายกติดภารกิจเยือนกัมพูชา
แต่ก็ยังหาเรื่องตั้งกระทู้ถามสดในสภา
ทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร
ประเทศชาติและประชาชนได้ประโยชน์อะไรครับ
เป็นข้อความของโฆษกรัฐบาล ก็เลยทำให้นายรังสิมันต์โรมเนี่ย
แคปไลน์ของโฆษกรัฐบาลเอาไปโพสต์ใน X โต้กลับนะ
นายกไม่ให้ความสำคัญในปัญหาตำรวจที่ต้องเร่งแก้ไข
จึงไม่ส่งรัฐมนตรีคนอื่นมาตอบ หรือจะบอกว่า หรือบอกว่าจะมาชี้แจงต่อสภาเมื่อไหร่
เพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่านายกจะแก้ปัญหาตำรวจยังไงตั้งผบตรใช้เกณฑ์อะไร
นี่ก็เป็นการโต้กลับผ่านทาง ไลน์ รวมถึง โซเชียลมีเดียอย่าง X นะคะเมื่อวานนี้ อืม